เพราะฉะนั้นก็ไปดูกันนี่ก็ดูให้ถึงครึ่งปี
จะมีลูกเลยไหมมีลูกไหมคนอย่างนี้

ในราศีกันเนี่ยในดวงชะตานี้
ดาวเจ้าเรือนพบปุตตะ

ถ้าจะต้องมีมันก็เป็นตามธรรมชาติของมัน
แต่ให้วิเคราะห์ว่าดวงชะตานี้
มีลูกดีหรือว่าอยู่ ไม่มีลูกเออไม่มีลูกดีกว่า ไม่มีลูก
ไม่มีลูกดีกว่า เพราะ อะไรคะ ใช่
คนทุกคนนั้นใช่ว่าจะมีลูกแล้ว
จะมีความสุขได้ทุกคนไป ใช่
แล้วโลกเราเดี๋ยวนี้มีเรื่องราวต่างขึ้นมากมาย

มันก็มีหลายเหตุผลที่จะทำให้ความเหงาผ่อนคลาย

หรือว่าไปสงเคราะห์ตามการตามวาระหรือเลี้ยงสัตว์
เลี้ยงอะไรมันหลายอย่างนะกิจกรรมชีวิตเพราะฉะนั้น

ดวงนี้ควรจะไม่มีลูกหรือผู้สืบสกุลจะดีกว่า
อย่าลืมนะว่าการมีลูกหรือไม่มีเนี่ย
จากสิ่งที่ต้องตรวจทางการแพทย์ระหว่างตัวเรากับคนรักของเรา
หรือภรรยาของเราในอนาคตนั้นแล้วนะ

นอกจากดวงแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการที่จะต้อง
แล้วก็เรื่องของดวงภรรยาเราอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะ

เป็นคนเดียวฮะตอนนี้มีแฟนครับผม มีแฟนกี่คน?

ไม่ใช่เนี่ยโกหกแล้วจริงแล้วไม่ได้มีแฟนคนเดียว

รักอาจารย์ สุดยอด

ดีเจไปจัดตามสยามสแควร์ด้วยซ้ำไป

แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นพวกเด็กนักร้อง
ไม่ใช่เป็นเด็กแบบพาณิชย์เด็กแบบเด็กช่าง
เขาก็จะพามาเป็นคู่แล้วก็เข้ามาขอเพลงพี่เช้า
พี่เชาขอตื๊ดๆหน่อยดิขอตื๊ดๆหน่อย
แต่ว่าที่นั่นเนี่ยคือชั่วโมงนึงเนี่ยเปิดเพลงเร็วได้แค่สอง
คือเขามี fix มาแล้วว่าที่เหลือเนี่ยคือเพลงช้าหมดหรือเพลงกลาง
ก็เลยรู้สึกว่าอะ เปิดให้ก็ได้
เปิดให้เพลงสุดท้ายก่อนเคารพธงชาติ
หลังจากนั้นก็มาขออีกพี่เช้าเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เราเห็นเทปเพลงชาติ อยู่อยู่ใกล้ๆกับวิทยุ
เราก็เสียบเลยหกโมงพอดีเปิด
ตันตะดานทันตะดันตะดันตะดัน
ยืนตรงครับผม ไอ้พวกแว้นแว้นอะไรนะนะ

แล้วพี่ก็เลยแบบเออว่ะได้ผลน่ะน่ารักดีตอนแรกจะแกล้งเขา

เมื่อก่อนนี้เขาเป็นเลขาของพี่ชอต เออ
แล้วพี่เนี่ยได้มีโอกาสเจอเขาบ่อยชื่อพี่ฝน
เขาบอกเออเช้าเนี่ยถ้ามีโอกาสนะ

พี่ก็ไปเตะบอลกับแมงปอล้อคลื่นของพี่แท่ง
แล้วก็ไปช่วยงานงานหนึ่งที่จังหวัดตากอำเภอแม่สอด
ซึ่งงานวันนั้นเนี่ยเป็นงานของแฟนของพี่อ้อยนภาพร

บอกโหพี่ตกงานอยู่เป็นดีเจแต่คลื่นเพิ่งยุบ
เขาบอกโหพี่ไฟฝันเลยที่สุดของชีวิตเลย
การที่ใครฝาดผ่านการทำรายการวิทยุนี่เคยทำรายการวิทยุ
สมาร์ทบอมแต่มันจะทำให้เราแข็งแกร่งมากเลย แล้วดวงชะตางี้ไงดาว ถูกต้องครับ
ดาวพุทธเป็นเกษตราธิบดีพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีเนี่ย
วันจากนี้ไปต้นไปชาวไม่ต้องกลัวล้มอีกแล้ว
เพราะถ้าเมื่อไหร่ผ่านงานวิยุมาได้แล้วรับเงินได้แล้ววันนี้ยังทำช่วยได้นะ
โดยที่ตัวเองไปไกลแล้วเนี่ยแสดงว่าสุดยอด
สุดท้ายขอเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องธุรกิจ การทำธุรกิจ
ในดวงชะตาเนี่ย เกิดวัน อาทิตย์ดาวอายุคือพระจันทร์
พระจันทร์เนี่ยอยู่ในพบสู่พระก็แปลว่าไอ้ป่วยเจ็บ
โดยร่างกายโดยองค์รวมไม่ว่าจะอ้วนหรือไม่อ้วนเนี่ย

แต่ดาวเสาเป็นประเกษตรคนที่ดาวเสาเสื่อมในดวงชะตา

เพราะฉะนั้นจะมีปัญหาก็กระดูกข้อเข่ากระดูกข้อแขน

และเมื่อไหร่ก็ตามทีถ้าฟันมีปัญหานะสิ่งที่จะปรากฏคือ
เก็บเงินไม่อยู่เงินรั่วเงินไหล
ถ้าฟันเนี่ยฟันเนี่ยถือว่าเป็นการกิน
ฟันในทางฮวงจุ้ยเปรียบประดุษประตูบ้าน
ถ้าประตูบ้านใครประตูทางไม่ใช่ประตูรั้วนะ

เกิดมันขบไม่ไม่ดีเกิดมันไม่แน่นมีปัญหานะ

ในทางบุญก็ไปสร้างบุญที่เกี่ยวข้องกับยารักษาโรค

โอเค เพราะฉะนั้นแสดงว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่า
เกี่ยวกับฟันเนี่ยบางคนอาจจะมองข้าม

ฮวงจุ้ยของหน้าตามันเป็นห่วงจุ้ยของชีวิตเลย

เมื่อปีที่แล้วพี่เกือบวูบไปเหมือนกัน

คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุด
คือวันนั้นเนี่ย ผมนั่งอยู่ในห้องน้ำ
ซึ่งในห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นแบบมีแบบมีแบบคอมตัวหนึ่ง

อยู่ดี ๆมีเสียงตึ้ง ในห้องน้ำ วูบเหรอฮะ

คือไม่รู้เรื่องอะไรภาพสุดท้ายที่เห็นคือ

แฟนผมวิ่งมาจากห้องนอน

วิ่งมาปุ๊บเสร็จแบบพี่เป็นอะไร
แล้วภาพที่ผมแบบตอนนั้นเนี่ยคือไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
แล้วกำลังยื่นมือบอกแฟนว่าช่วยพี่ด้วย คือ นี่ตลกเลย

พี่ล้มอะรู้เปล่า ดังตึ้งอ๋อ
แล้วแบบไอ้โต๊ะคอมอะมันไปกระแทกกับเบ้าตา
ตาเกือบโอ้โหไปหาหมอหมอบอกว่าโชคดีมากคุณชาว
มันไม่โดนมันวูบครับพี่แหม่มฮะ เธอวูบเหรอ
นั่นคือโรคที่ผมแบบกลัวมากที่สุดเนี่ยฮะ
ล้มแล้วก็ตาเนี่ยมันไปฟาดกับกับขอบกับขอบโต๊ะ
แล้วไปปรึกษาคุณหมอหมอบอกว่ามันเป็นอาการสะสมของคนที่พักผ่อนน้อย
แล้วสมองเนี่ยบางทีมันต้านไม่ไหวเนี่ยมันก็จะสับสวิตช์
ถ้าบอกว่าชาวโชคดีมาก ที่ชาวไม่ได้ขับร ถ มัน มันerror
ถ้าขับรถคือหลับในแล้วเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
วันนั้นเธอก็คงเหยียบเหมือนที่เราเห็นในข่าวต้องระวัง
ใช่ครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมกลัวในเรื่องสุขภาพ

ใช่อาจารย์เป็นห่วงนะเรื่องน้ำอารมณ์ในดวงชะตามันเป็นจุดเป็นจุดอายุ
เนี่ยฟันถึงเสียกระดูกถึงพลุน
คืออย่างนี้นะน้ำอารมณ์เนี่ยต้องเลิกกิน
แล้วไปกินเราจะกินเพราะว่าเราไม่ดื่ม
เราจึงกินน้ำอารมณ์เพราะน้ำอารมณ์มันก็บาดคอ
เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนไปกินน้ำผลไม้ที่ใส่โซดา
มันจะได้บาดคอ แทนน้ำ อารมณ์ อ๋ อ
มันจะมีปัญหาตามมาคือโรคกระเพาะเพราะอาจารย์เป็น

โอ้โห ทีมงานขอน้ำเปล่าล้วนๆเลยฮะ

ดงว่าตอนนี้สุขภาพก็จะดีขึ้นแล้วล่ะดวงมันเริ่มดีขึ้น

แต่ตอนนี้ปีนี้ต้นปีอย่างนี้ท่านผู้ชมราศีไหนฮะ
ที่ต้องระวังเรื่องสุขภาพ
ราศีพฤศพกับราศีพิจิกษ์
สองราศีเนี่ยดาวเสาทัพพิจิกเล็งพฤศพเนี่ย
ควรหาโอกาสเดินทางเปลี่ยนบรรยากาศ
เพราะมันไม่ได้ป่วยแค่กายนะมันจะป่วยกายป่วยใจ
มันจะมีอาการอย่างนี้เบื่อเซ็งเศร้าเหงาหงองหมดอารมณ์
ไม่อยากไปไหนไม่อยากทำอะไรเพราะฉะนั้น ให้หา โอกาสเดินทาง อืมอืม
แล้วไปในที่ที่มันไม่ใช่แบบมอมเมาอะ
ไปวัดไปทำบุญไปท่องเที่ยวที่มีธรรมชาติ

ได้แก่ราศีพฤศพ กับพิจิก พิจิก
นั่นแหละ

ตอนนี้นี่หุ้นกับเพื่อนหุ้นกับดาด้าฮะ
งั้นลองทำลองดูดิว่าเหมาะที่จะทำธุรกิจ

คือตามดวงนะ ดวงชะตามีชัดเลยว่า
ดวงชะตานี้ทำธุรกิจได้ดวงชะตานี้ทำธุรกิจไม่ได้ชัดเจน

ตามดวงชะตานี้ดาวกรรมะเนี่ย คือดาวพุธ
เป็นเกษตราธิบดีกลุ่มจุดเกิดเขาเรียกกรรมะกลุ่มจุดเกิด
แล้วเมื่อกี้ดาวพระฤหัสบดีที่ไปดูตอนแรกนะมันเป็นมรณะนี่มะเร็งตัวเองแล้ว

ธุรกิจที่จะทำได้มั่นคงและประสบความเร็จ

ชาวชาวจะไม่ใช่เป็นแค่ชาวชาวผู้รับจ้างผลิต

แต่วันหนึ่งจะเป็น เจ้าของธุรกรรมธุรกิจในสายงานที่เกี่ยวข้องกับ ทีวี
งานที่เกี่ยวข้องกับการพูดงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารทั้งหมด
แต่มันมีหลักอยู่อย่างหนึ่งว่า
มันจะต้องมีภรรยา ที่รู้เรื่องบัญชีบริหารเรื่องการเงิน
หรือเป็นคนดูข้างหลังในหลายอย่างหลายสิ่งของเราที่มันจะทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์
เพราะเราเป็นคนทำงานเราต้องไม่มีเวลาไปรอบครอบเรื่องรายละเอียดต่างนั้น
อ๋อต้องมี partner เป็นภรรยาที่ดูเบื้องหลังให้
หนึ่งคือภรรยาเลยเป็นคนดู หรือคือคู่ชีวิตหรือจะเป็นสามีก็ตามแต่นะอืม

และในดวงชะตานี้เนี่ยอย่าทิ้งการสร้างบุญ

แล้วบุญที่จะสร้างก็ต้องศรัทธา
แล้วที่สำคัญอย่าลืมอุทิศบุญให้พญานาค

สมบัติพญานาคาราชอาจารย์ให้เลยฮะ

พญานาคมีจริงไหมเกิดขึ้นมาหลายในพระไตรปิฎก

ขอให้ได้สมบัติพญานาคาราชได้อย่างไร

เพราะปีนี้ผมฝันถึงพญานาคบ่อยมากครับ

แจกพร้อมหนังสือดีไหม แจ่มเลยแจ่ม ดี

อยากพูดกับใครแล้วคนรักไหม อยากครับอาจารย์
สีพึ่งมหาเสน่ห์สาริกาลิ้นทอง

อาจารย์เอาเถอะครับผมจะได้เงินจะได้เข้าเยอะๆครับ
ราหูทรงคุดเอาไปครบไป

แล้วก็กระตันยูต่อคุณพ่อคุณแม่
พื้นฐานดวงของผมที่จะทำให้

แล้วก็การที่เราคิดดีทำดีแล้ว
รวมถึงทำประโยชน์ให้กับสังคมเมื่อมีโอกาสเมื่อเรามีความสามารถ
ผมว่าทำตรงนั้นเนี่ยคือคิดให้มากกว่าที่เราจะได้รับ
แล้วสิ่งที่มันตอบกลับมามันจะยิ่งใหญ่มหาศาลมากกว่า
ที่คุณคิดไว้ร้อยเท่าพันเท่าครับ
บางทีเราเห็นชาวมาในทีวีคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกเหมือนเรา
สนุกสนานไปวันๆพูดทะลึ่งตึงตังแต่ก็ดูน่ารัก
แต่บางครั้งเราเป็นภาพที่เรามอง
แต่สิ่งที่เรากำลังคุยเป็นเรื่องราวจริง ๆ ของชาว
มันทำให้เรารู้ว่าความอารมณ์ดีของเขา
มันสร้างรอยยิ้มให้พวกเราสร้างเสียงหัวเราะในขณะเดียวกัน

มันก็สร้างกำลังใจให้เราได้เช่นเดียวกันค่ะ
ท่านผู้ชมฮะบางทีเสียงหัวเราะมันก็ดีเหมือนกันเนาะ
ก็บอกว่าทำให้เราสดชื่นทำให้เรามีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไป
วันนี้เราลองมาหันมาหัวเราะ

หัวเราะกับปัญหาหัวเราะกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
ไม่แน่ นะฮะไอ้สิ่งที่เราหัวเราะที่คนเขาบอกว่าบ้าบ้าบ้าเนี่ย เออ
เราอาจจะผ่านพ้นอุปสรรคอาจจะผ่านพ้นในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของชีวิตไปก็ได้ ไปก็ได้ใช่
มองชะตาชีวิตผ่านเรื่องราวที่เป็นความจริงของชีวิต
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของรายการนี้ที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ทราบ
ราศีกันเนี่ยบ่นกับผมมานานบ่นกับตัวเองมานานว่าเมื่อไหร่จะดี
ก็ดวงของชาวก็เป็นตัวแทนของคนเกิดราศีกัน
ทั้งประเทศที่ชมทอล์กทะลุดาวจากนี้ดีฟันธง
ข้อที่สองชีวิตคนจะดีได้เนี่ยจะต้องมีความจริงไม่อยู่ในโลกของความลวง
ชาวมีโลกในความลวงเยอะมากความลวงคือมายา
ความรวมคือความสนุกสนานที่จัดสรรให้กับทุกคน

แต่ชาวก็มีความจริงอยู่กับความจริงในหัวใจที่รู้ว่าแสนเหนื่อยยาก
แต่ไม่ย่อท้อก็ขอให้ชีวิตที่ในการต่อสู้ของชาวๆจากการที่ได้มาเล่าผ่านรายการเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนครับ
วันนี้ขอบคุณดาวของเราค่ะดีเจเชาเชา
คุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สร้างสนุกสนานให้เราแหมก่อนเข้านอนคืนนี้คุณผู้ชมหาติดตามรายการทอล์กทะลุดาวได้ทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่มทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ของเราในค่ำคืนนี้เขาบอกว่าเป็นแฟนใหม่ชาคริตแย้มนาม

ออกมาโกหกออกมาแก้ตัวไปวัน

ทำไมถึงเป็นผู้ชายเธอเยอะเยอะดวงเขาเป็นยังไง
มีลูกมีหลานจะได้แบบว่าให้มีดวงเกิดมาอย่างนี้บ้างเป็นดวงผู้ชายว่า อุ้ยเป็นคนที่ ตัวเองเป็นอริแก่ตัวเองแปลว่าเป็นคน
ศาสตร์คนรู้เท่าทันเล่เหลี่ยม ไม่รู้และแสบสันคือเป็นคนที่ รู้แล้วก็แกล้งทำเป็นแบบ
เหตุผลหลักๆมันมาจากการไปปฏิบัติธรรม

ข่าวกับผู้ชายมากมายรู้สึกยังไงบ้าง

รู้จักไม่นานเลย แต่ว่าตอนนั้นมีมีเรื่องพี่ชาคริตไง
ต้องใช้เขามาช่วยแก้ข่าวอะ
ถูกต้อง ใช่ ใช้ผู้ชายมาช่วยแก้ข่าว ถูก